เรื่องของไอดงไอเดียในการเปิดร้านอาหารเนี่ยมีอีก
มีอีกอันนี้ร้านนี้ไอเดียเจ๋งจริงเลยเพราะว่าลูกค้าเขาติดอกติดใจ
ไม่ใช่แค่รสชาติความอร่อยความแซ่บติดใจที่เจ้าของร้านพ่อค้าที่แซ่บกว่ารสชาติของอาหารเนี่ยแหละ
เดี๋ยวไปดูกันว่าแซ่บเด็ดขนาดไหนค่ะ
นี่ไม่ได้ ไปที่ สถานที่ ราชการ แต่อย่าง ใด นะคะนี่คือร้านส้มตำค่ะทุกคนยืนตรงเคารพธงชาติ ตอนหก โมงตรง เป็น ร้าน ส้มตำ ร้าน เต๋อตำ ยำ ระเบิด ท่าน จะได้ฟังเพลงชาติกันแล้วแต่ เชิญครับ อ้าวเหรอ ขนาดหมามัน นอนนะ มันได้ยินเสียง เพลงมัน ยังรีบ ลุกเลย นะถ้าไม่อายหมา
ร้านนี้ดังมากนะคะอยู่ใกล้กับแยกขวงสิงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ลุกความรักชาติในการชวนลูกค้ามาเคารพทงชาติเวลาหกโมงเย็นตรงๆพร้อมกันแบบนี้
เจ้าของร้านก็คือคุณเต๋อนายธนกรปิยะธรรมรงค์พ่อค้าแซ่บคนนี้แหละค่ะ
เขาบอกว่าทำมาแบบนี้มานานเป็นปีๆแล้วนะนอกจากจะมีการดึงดูดลูกค้าแบบที่เคารพธงชาติแล้ว
ก็มีไอเดียเนี่ยคุณดูป้ายที่เขาถือไว้

ก็เป็นข้อความกวนที่สามารถเรียกลูกค้า
ให้แบบติดใจในไอเดียของร้านนี้ได้มากมายนะคะ

มีอีกอีกป้ายหนึ่งเป็นมัวแต่โม้อยู่ได้
มันแสดงว่าลูกค้าไปนั่งแล้วเนี่ยอาจจะต้องรอนิดนึงหรือไง
นิดนึงเพราะว่าร้านนี้เนี่ยพ่อค้าเขาทำเองทุกอย่างไง
เวลาแบบหิวก็เลยถ่ายรูปรอแล้วกันนะ
เดี๋ยวไปดูกันว่าทำไมถึงมีสไตล์การแต่งร้าน

ทำตัวตามสบายครับ อาหารที่นี่จะช้านิดนึงนะครับ
บอกก่อนเลยนะฮะอาหารที่นี่จะช้านิดนึงเนื่องจากผมเป็นคนปรุงแค่
คนเดียวครับ ได้ยินหรือยัง
เข้าใจแล้วว่าทำไมต้องรอหน่อย
คนปรุงคนเดียวรอได้ไหมเล่า นะจ๊ะ
ตั้งแต่ส้มตำยำลาบอะไรอย่างนี้คือฝีมือพี่เขาเนี่ยดี
รสชาติจัดจ้านคุณดูหน้าตาของเมนูแต่ละอย่างนะ
โอ้โหมันน่าจะแซ่บนัวลงตัวมากจริง
เมนูของที่ร้านที่นี่เขาก็มีชื่อเรียกเก๋ด้วย
อย่างยำหอยแคลงอย่างนี้เขาก็จะตั้งชื่อว่ายำหอยหมี

คุณต้องเรียกชัดยำหอยหมี
ค่ะมันเป็นยังไงหอยหมีคือมันเป็นหอยชนิดหนึ่ง
เออมันเป็นชื่อค่ะชื่อเขาเนี่ยแหละค่ะ
ชื่อของเมนูที่แบบตั้งให้แบบมีกิมมิกให้มีไอเดียเก๋ให้มันก
ว่าถ้าจะสั่งเมนูนี้ควรจะพูดยาวชัด

พี่ตำหอยหมี

ใครอยากจะมาแซ่บนัวกับพ่อค้ากวนแซ่บและเมนูเด็ดเผ็ดมันแบบนี้
มากันได้เลยร้านเต๋อตำยำระเบิดตลาดทรัพย์ทองคำ
ใกล้แยกขวงสิงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่หรือว่าโทรจองโต๊ะได้เลย
หมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างนี้

ไปร้านนี้นะผมว่ามันสนุกสนานคื้นเครงดี
อย่างแรกพอไปในช่วงเย็นคุณต้องยืนเคารพทงชาติก่อน

เสร็จป๊าบก็นั่งลงรออาหารอาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งคนเยอะ
แต่ว่ามันคุ้มค่ากับการรอเพราะว่าเขาทำอร่อยจริง
เพื่อให้รู้ว่าตอนนี้ทำอยู่นะแล้วก็ทักทายไปด้วยคนขายไม่ได้หายไป
บางคนก็บอกเอ๊ะทำไมพี่เต๋อไม่หาคนมาช่วยทำแล้วมันจะได้ไว
แต่ไม่ได้เพราะว่ารสชาติมันเพี้ยนไง

ใส่ใจในแบบเรื่องรายละเอียดแม้กระทั่งรสชาติรสมือนี่ก็จะ
ต้องเป็นรถพี่เต๋อคนเดียวเพราะฉะนั้นแล้ว